คุณผู้ชมไปติดตามระดับน้ำในเขื่อนแก่งกระจานกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังถือว่าอยู่ในระดับวิกฤตเลย
เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยดูเทียบกับความจุแล้ว

ยังคงไหลแรงอยู่ค่ะชลประทานจังหวัดก็เลยมีการปรับแผนการระบายน้ำใหม่เพื่อลดผลกระทบจากปริมาณน้ำ
ล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณท้ายเขื่อนแก่งกระจานนะคะ ไปติดตามสถานการณ์นี้กันเลยกับคุณบงกฎจุยนิ่มค่ะ สถานการณ์น้ำในแก่งกระจานนะคะ วันนี้ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่งผลให้สองตำบลในพื้นที่อำเภอท่ายางได้รับผลกระทบน้ำท่วมค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดเองก็ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วค่ะ
สถานการณ์น้ำที่เขื่อนแก่งกระจานวันนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มีปริมาณน้ำ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าหนึ่งสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง
เนื่องจากช่วง สองสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่แก่งกระจาน
ทำให้ชลประธานจังหวัดต้องวางแผนการระบายน้ำใหม่
ตอนนี้จำเป็นต้องปล่อยน้ำผ่านสปิลเวย์เพียงอย่างเดียว
ในอัตรา สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เป็นการหน่วงน้ำไว้ในเขื่อนเพื่อลดผลกระทบ
ไม่ให้น้ำล้นทะลักเข้าสร้างความเสียหายเพิ่มเติมในพื้นที่รุ่มต่ำ
บริเวณท้ายเขื่อนเช่นตำบลแก่งกระจานตำบลสองพี่น้อง
ตำบลกัดหลวงและตำบลท่าไม้ลวก
ตอนนี้มีตำบลที่ทางจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
เพราะถูกน้ำจากเขื่อนเพชรล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่แล้วสองตำบล
คือตำบลกัดหลวงและตำบลท่าไม้ลวกอำเภอท่าสองยาง
ส่วนแผนการบริหารจัดการน้ำในขณะนี้
ควบคุมปริมาณน้ำท้ายเขื่อนเพชรลงสู่แม่น้ำเพชร
อัตราหนึ่งร้อยสามสิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
โดยจะทำการตัดยอดน้ำเหนือเขื่อนเพชร
ลงทะเลอ่าวไทยที่ปึกเตียน
และจุดที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ
คือเขื่อนแก่งกระจานตรงบริเวณสปิลเวย์นะคะ จะเห็นว่าน้ำตรงนี้นั้นไหลแรงและเชี่ยวมากนะคะ
แล้วก็น้ำจากเขื่อนแก่งกระจานตอนนี้ระดับน้ำนั้นจะเพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าน้ำเหนือเขื่อนก็จะไหลลงมารวมที่นี่ในวันสองวันนี้นะคะ
ซึ่งสถานการณ์เองตอนนี้ก็ถือว่ายังต้องเฝ้าระวังค่ะ วงกตจุ้ยนิ่มรายงานจากเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ